เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์

ปะทะกรุงสยามสิทธิ์ชาญสิงห์
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
เต็มอิ่มจุใจกับมวยไทยสามยก

ถ่ายทอดสดจากสนาม แม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยา
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง